ที่บางทีมขึ้นชั้นมาในไทยลีกอีกหนึ่งทีม
ก็มีข่าวว่าจะตกชั้นหรือยังไม่ตกชั้น

ทีมที่มีตำนานอันยิ่งใหญ่ในเวทีฟุตบอลลีกสูงสุดของบ้านเรา

และอนาคตของสองทีมนี้จะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ

นับว่าอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงผ่านยุคสู่ยุค
ตามมาด้วยผลกระทบที่เกิดขึ้นกับภาคส่วนของฟุตบอลไทย
ด้วยนโยบายและข้อจำกัดการบริหาร
จึงทำให้สองสโมสรที่มีประวัติยาวนาน
ต้องเปลี่ยนสถานะจากทีมผู้แข็งแกร่ง

ประกาศว่าทีมได้นายทุนกลุ่มใหม่เข้ามาบริหารทีม
นักเตะที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์อย่างชนะทิพย์สงกระสิน
ธนบูลเกษารัฐและพีรพัฒน์โนชยา

พร้อมประเดิมลงสนามให้ต้นสังกัดใหม่
นับเป็นดีลที่แฟนฟุตบอลไทยไม่คาดคิดมาก่อน
อ้นรังสรรวิวัชชัยโชคในวัย สามสิบเจ็ด ปี
พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ส่วนนักเตะรายอื่นอย่างอดีศรพรมรัก
อดีศักดรายสอนหรือทริสตองโด
แม้จะไม่ชัดเจนว่าจะย้ายทีมหรืออยู่ต่อ
ก็มีกระแสข่าวกับต้นสังกัดใหม่อย่างต่อเนื่อง
เพราะแน่นอนว่าขุมกำลังอันยอดเยี่ยมเช่นนี้
สโมสรใดต่างก็อยากได้ตัวไปร่วมทัพ
กลุ่มทุนใหม่จะวางนโยบายการบริหารสโมสรอย่างไร
แต่จากการคาดการณ์ของสื่อมวลชน
เชื่อว่าทีมอาจมีการเปลี่ยนแปลงไม่มาก
โดยเน้นนักเตะในระดับเยาวชน
ผสมกับแข้งต่างชาติฝีเท้าดี
รวมกับเก็บนักเตะเก่าไว้ใช้งานในบางราย
ด้านน้องใหม่ไทยลีกเพื่อนตำรวจ
กับปัญหาค้างค่าเหนื่อยเป็นเวลากว่าครึ่งปี
ทำให้นักเตะในทีมถูกทาบทามจากต้นสังกัดใหม่และโบกมือลาทีมไปหลายราย เริ่ม
จากประกรณ์เปรมพักและพินโยอินพินิษสองแข้งที่เกิดจากเพื่อนตำรวจย้ายซบทีมการท่าเรือ เอฟ ซี

จากนั้นธีรเทพวิโนไทยซุปเปอร์สตาร์ที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของทีม
ก็ได้ย้ายไปร่วมทีมแบงคอกยูเนเต็ด
โชชิโมจิดาวเตะชาวญี่ปุ่นที่ดีที่สุดของเมืองไทยอีกคนหนึ่ง
ก็ย้ายสู่ชัยนาทฮอร์นบิลตามไพโรจน์โสคำประการหลังที่ย้ายไปร่วมทีมนกใหญ่พิฆาตก่อนหน้านี้
ก่อนจะตามมาด้วยสองแข้งทีมชาติไทยอย่างปกเกล้าอนันต์
ที่ย้ายไปร่วมทัพชนบุรีเอฟซี
และธนาชนะบุตรที่ปิดดีลกับการท่าเรือ เอฟ ซี อีกหนึ่งราย
จากสถานการณ์แล้วเพื่อนตำรวจก็ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจน
และส่อจะเสียแข้งอีกหลายราย

หากไม่มีผู้อาสาเข้ามากู้วิกฤต
สุภาพบุรุษโล่เงินอาจปิดตำนาน

กระทบถึงภาพรวมของการแข่งขันฟุตบอลลีกในปีหน้า
เนื่องจากหากมีทีมไม่พร้อมลงแข่งขัน
ทำให้การแข่งขันกลับมาเหลือ สิบแปด ทีมตามเดิมได้เช่นกัน
โดยเฉพาะเทโรศาสนะที่อาจจะได้กลับมายืนบนหลีกสูงสุดอีกครั้ง
สโมสรอย่างพัทยายูไนเต็ดเพื่อนตำรวจและสระบุรีเอฟซี
ทิศทางยังไม่มีกลุ่มผู้บริหาร
ได้ตัดสินใจถอนทีมจากการแข่งขันในที่สุด
สุดท้ายอนาคตของสองทีมระดับตำนานลีกไทยจะเป็นอย่างไร
และจะกระทบกับฟุตบอลไทยพรีเมอร์ลีกหรือไม่นั้น
คำตอบที่ชัดเจนจะเกิดขึ้นหลังหนึ่งกุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นวันที่ ที พี แอล กำหนดให้ประชุมหาข้อสรุปแนวทางฟุตบอลลีก สองพันสิบหก ต่อไป
วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน